คุณศรีริต้าเป็นโสดมาหลายเดือนนะคะจาก

น่ารักอยู่ใช่ไหมก็แยกทางกันไปแล้วแยกย้าย
ตอนนี้โดนจับตามองเพราะคุณศรีริต้าเนี่ย
ไปเปิดตัวไปร่วมงานที่โรงแรมหรูที่ศรีพันวา

นะฮะนักข่าวก็เลยบอกเอ๊ะแบบนี้เนี่ย
ศรีริต้าเขาบอกว่าคือร่วมมือกันอยู่ค่ะ

ใช่เขาทำนี้อยู่หอมด้วยสวย
ขวดเขิดเขาสวยไฮโซมาก
พอไปร่วมงานแบบนี้คนก็เลยจับตามองความสัมพันธ์ของคุณปาวานไงคะ
ศิริต้าก็ยิ้มค่ะแล้วก็บอกว่าสนิทกันค่ะสนิทแบบเพื่อน
ยืนยันว่าเป็นเพื่อนกันแน่นอน

ลิต้าก็บอกว่าง้าทราบค่ะ

แต่ว่าไปบ่อยไม่ใช่เหรอคนก็เลยจับตาว่ามีความสัมพันธ์กันนะคะ
ต้าก็บอกว่าใช่ไปบ่อยมากเราสนิทกันจริงแต่สนิทแบบเพื่อน
ไม่ได้มีอะไรอย่างอื่นเลยเป็นแค่เพื่อนเท่านั้น

แต่ไม่ได้ซีเรียสนะคะนี่ตอบสวยมาเลยนะคะ

จริงก็คุยกันแบบเพื่อนนะคะเราเป็นเพื่อนกัน
ก็คุยตลอดเวลาอยู่แล้วไม่ได้คุยอะไรมากไปกว่านี้นะคะ

อันนั้นก็มีข่าวว่ากิ๊กกัน

ไม่รู้ค่ะอันนี้ตอบไม่เหมือนตอบปลาวานว่ะ

ใช่งงไหมที่อยู่ดีก็ตกเป็นข่าวคุณก๊อต
เป็นฮอลิต้าโสดมั้งคะอยู่ใกล้ใครก็เลยเป็นข่าวไปหมด
จริงค่ะไม่ใช่สวยอย่างเดียวค่ะหนูสวยมากด้วยนะคะ

ก่อนหน้านี้เหมือนคุณกรเคยออกมีข่าวรอบหนึ่ง

พูดถึงรางวัลวันนี้ดีกว่าค่ะคือ

วันนี้ลิต้าได้รับรางวัลด้วยนักข่าวไม่ถามเรื่องรางวัลนะคะ
ลิต้าเปิดโอกาสให้ถามนักข่าวก็ไม่ถามค่ะ
สรุปคือโสดสนิทใช่ไหมคะลิต้าเดินไปแล้วนะฮะ
โสดสนิทใช่ไหมคุณริต้าหันมาตอบว่าโสดค่ะ
แต่เปิดโอกาสให้ตัวเองด้วยไม่ได้ปิดโอกาสนะคะ
เปิดโอกาสให้กับทุกคนไม่ได้ปิดโอกาสใครแทนแทน